หยุด
เย็นค่ะ

หายใจลึกๆ one two ยกขึ้นมาดังๆ หายใจดังๆ

หยิบขึ้นมาห้ามเอามือลงห้ามเอามือลงเลยค่ะ

ปกติเนี่ยหนูออกก็แบบรู้สึกว่าเราออกแรงแล้ว
มันเหมือนกับว่าบางวันเนี่ยเราฮึดบางวันขี้เกียจแล้วก็ออกเหยาะๆ
คือเหมือนแล้วแต่อารมณ์เราอะค่ะ เราคิดว่าดี
แต่ว่าพอมาที่เนี่ยมีเทรนเนอร์มีพี่เมจิคอยบอกว่า
เราต้องสู้ไม่ไหวก็ต้องสู้ไม่งั้นมันก็ไม่มีค่า
ยืนเรียงสลับฟันปลาค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องกระโดดคันหน้า
One two three กระโดด แล้วก็เอามือเท้า แล้วก็ขึ้นมากระโดด
สไลด์ตัวกลับไปที่เดิม หยุดหยุดหันหน้ามาทางนี้
กลับมาที่เดิม กลับมาที่เดิม จะเป็นลมใช่ไหม
นั่งลง หายใจลึกๆ ตอนนี้รู้สึกไงบ้าง

นี่คือผลของการไม่กินข้าว อดอาหารไม่ใช่คำตอบ
สวยแต่ไม่มีแรงสวยแต่อ่อนแอสวยอดอาหารสวยไปเพื่ออะไร
สู้ไหม ถามตัวเองให้เวลาห้านาที
ให้คะแนนเต็มสิบสู้จะอยากจะสู้กี่คะแนน
ไปกลับไปที่เดิม ถ้ามันร่วงก็ให้ร่วงตรงนี้
ทีมงานคะ ถ้าเขาล่วงขอเปย์แบกด้วย
เชิญค่ะ กลับไปที่เดิมตบมือให้เพื่อนด้วย
โอเค ภารกิจนี้เหนื่อยมากแต่ขอบอกเลยว่ามันเป็นภารกิจสุดท้ายแล้ว
ที่เมจิจะทำไปกับพวกเราด้วย เราจะเหนื่อยไปด้วยกันโอเคไหม

หนึ่งสองสามเริ่มค่ะไปเรื่อยๆเลย
บนความเหนื่อยและกดดันจากเกมการแข่งขัน
โบนัสดูจะมีความตั้งใจเป็นพิเศษ เชื่อว่าลึก
โบนัสคงรู้สึกผิดที่ตัวเองมีส่วนทำให้เพื่อนถูกแขวน
เพราะเธอคือคนที่แต่งหน้าให้แครอทออกมาซีดเซียว
และได้คะแนนรั้งท้ายในสัปดาห์ที่ผ่านมา
ไหวนะ เก่งมากค่ะ
อันนี้ก็เรียกว่าเกินแล้วนะ เกินร่างกายแล้ว
เอาละค่ะ นี่คือสิ่งที่เมจิกำลังจะบอก
จับมือเป็นวงกลม จับมือร่วมกัน

ทุกอย่างที่ตัวเรา รู้สึกถึงพลัง ที่เราเกินกว่าร่างกาย

หลับตา ฟังเสียงหัวใจที่มันเต้นอยู่ซิว่ามันเหนื่อยขนาดไหน

ฝึกที่จะผลักดันตัวเองให้ออกจากขีดจำกัดของร่างกาย
ที่มันเคยบอกตัวเองตลอดเวลาว่าเธอทำไม่ได้
ขอให้ทุกคนพูดว่าฉันทำได้ หนึ่ง

สุด ฉันคือผู้หญิงที่สวยทางจิตใจ ไม่
และทุกคนหลับตานึกถึงพ่อแม่

นึกถึงใครก็ได้ที่ทำให้เรามายืนถึงจุดนี้ได้
นึกถึงคนที่เขาลำบากเพื่อเราเขาเหนื่อยกายเขาเหนื่อยใจ

ฝึกเมื่อวันหนึ่ง เมื่อเราประสบความสำเร็จในชีวิต

ฉันจะเป็นผู้หญิงที่สวยภายในจิตใจเท่านั้น
และเมื่อวันหนึ่ง เวทีประกวดนางงาม

พวกเราจะเป็นคนที่มีความเจริญหรือไม่

แต่คุณไม่เคยตกรอบจากเวทีชีวิต
จำตรงนี้ไว้ ขอให้คนเข้ามากอดกันใกล้ๆ
วันนี้ทุกคนมีเหงื่อ วันนี้ทุกคนทำดีมาก

มันก็คุยกับแครอททุกวันบอกว่าเขาก็อยากกลับมา
สิ่งสำคัญที่สุดนะคุณเนย ช่วงเวลา เที่ยงเที่ยงแดดร้อนๆอย่างเงี้ย ค่ะ
เมจิคิดว่าสภาพร่างกายเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดพอสมควร

ซึ่งเมจิตอนแรกคาดว่าดูจากหน่วยก้านแล้วคงไม่ไหวหรอก

แต่สุดท้ายแล้ว สู้เกินใจมาก
ส่วนน้องเบอร์หนึ่ง ใช่ค่ะ คนนั้นเขาเขาพิสูจน์ตัวเองได้ดีมากนะคะ จิตใจ

เมจิอยากจะให้น้องเขาเนี่ยใช้ร่างกายเนี่ยเป็นอุปกรณ์

ฮึดแค่ไหนก็แล้วแต่นะคะ แต่ร่างกายเราโกหกไม่ได้
และที่สำคัญพี่เมจิมาขนาดนี้
ทำให้เห็นได้เลยว่าการออกกำลังกายทำที่ไหนก็ได้

ไหวไหมคะ โบนัสไหวไหม เบอร์แปด
อันนี้ก็อันนี้ถือว่าขอชมเชยมาก
แต่จริงๆแล้วการออกกำลังกายที่ดีนะคะ ไม่ควร
แต่วันนี้เราคิดว่าเรามาดูเขากำลังเขาต้องการที่จะชนะจิตใจตัวเอง
แต่ถามว่าในด้านสุขภาพเขาควรจะพัก
แต่วันนี้แม่ จิขอยอมรับว่าในเมื่อการทดสอบตรงนี้ ค่ะ
เขาเดินกลับมาเข้ามาในกลุ่มเพื่อน
อันนี้ถือว่าเก่งมากค่ะ ใจไปเกินตัวแล้ว
รูปร่างที่ดีไม่ใช่ว่าสุขภาพแย่ไม่ได้
รูปร่างที่ดีต้องมาพร้อมกับสุขภาพที่ดี
ถ้าเรามีสุขภาพดีมากพอเราก็จะดูแลคนรอบข้างเราได้อย่างแข็งแรงเหมือนกัน
นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลย

เดี๋ยววันไหนคุณเนยเป็นคิวต่อไป ขอบคุณค่ะ ก็ยินดีค่ะ ฟิตอยู่แล้ว ค่ะ
แต่สำหรับน้องๆ ยังไม่จบแต่เพียงแค่นี้นะคะ
เพราะว่าเรายังมีอย่างอื่นให้ต้องลุยกันต่ออีก

สำหรับกิจกรรมที่จัดไว้ให้น้องๆในวันนี้นะคะ
เรียกได้ว่าเป็นภารกิจวัดใจค่ะ
วัดร่างกายกันมาเพียงพอแล้ว เพราะฉะนั้นต่อไปก็ต้องวัดใจแล้ว
และที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ในภารกิจในวันนี้ค่ะ
น้องๆจะต้องทำให้ดีที่สุด เพราะมีผลกับการทำภารกิจต่อไป
แครอท ทำให้ดีที่สุดนะคะ
และพี่เนยขอให้น้องๆทุกคนสนุกสนานกันให้เต็มที่กลางป่าเขาลำเนาไพรแบบนี้นะคะ
สู้ไหมคะ สู้ค่ะ เยี่ยมไปเลย โดนทรม

สาวๆ มาละลายพฤติกรรม
ก็ดำเนินต่อไป ก่อนเริ่มออกตัว สาวๆ ได้จับ
ฉลากคำถามซึ่งจะต้องตอบให้ได้ในฐานสุดท้าย เพื่อเก็บคะแนนก่อนเข้าสู่ภารกิจหลักประจำสัปดาห์ ก็แบบว่าวิววิวนะ
เล่นอยู่เหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันวิวแล้วเมื่อกี้ทำไมพี่ต้องแกล้งด้วยแบบปล่อยไม่ปล่อยอย่างเงี้ย
คือเห็นเพื่อนกรี๊ดใช่ไหมโอ้โหตอนแรกเลยเก๋าไงเก๋าฐานแรก
กรี๊ดทำไมวะจิ๊บจิ๊บนี่ขึ้นไปแบบอ้าย

อน ทัชมาฮาลอยู่ประเทศใดค่ะอุ้มขอตอบว่าอินเดียค่ะ

อันนี้หนูกลัวแล้วอะ ไม่ไม่
คือพอมันลงไปมันก็ต้องกรีดว่ะพี่ถ้าลงมาแบบ อย่างนี้หรอ
ว่านครวัดอยู่ประเทศใดค่ะ
เกี่ยวอะไรไม่รู้เหมือนแบบเอาหนูมาออกรบอะพี่แบบว่าเอามาทรมานเลยขึ้นเขาปวดขาก็ปวดพี่ไม่

อันนี้อีกโอ้โหแบบตอนแรกหนูนึกว่ามีฐานเดียว
ไปมีมีห้าฐานนึกว่าห้าฐานแบบว่าแตกต่างกันหมดเลย

สามสอง ระวังสลิง

เฮ้ยเจลลี่เจลลี่ วิว

ถ้าแอนถามคนอื่นนะแอนถามแบบพี่ๆระหว่างทาง

กรุงเทพถึงเชียงใหม่นี่มันกี่โค้งอะ
เอ้ยตอนหนูไปปลายมันก็ประมาณพันกว่าโค้งนะ
นี่แบบคิดแบบใส่ซื่อไง

ต้อนรับกลับเข้าสู่กรุงเทพบ้านเราสาวๆจ้า

ทดสอบต่างๆที่เราจัดขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องการที่จะให้ สิบสี่ สาวงามของเราได้โชว์สมรรถภาพ
และโชว์ความสามารถมากที่สุด
เธอได้ทำไปแล้ว ผลคะแนนอยู่ในมือของคุณเนยแล้ว
คุณเนยครับขออนุญาตเริ่มต้นที่ สาวงามที่ได้คะแนนสูงสุดครับค่ะ
ค่ะ ต่อไปพลอยค่ะ และออย บาหลีค่ะ โอ้ย บูมค่ะ
เจลลี่ค่ะ ออมแอมค่ะ สต็อป เย้ แยมค่ะ ปอปลา เย้ ออนแอนค่ะ
ฝนค่ะ และสุดท้ายก็ต้องเป็นแครอท เย้ ผลคะแนนที่คุณได้
มันจะมีผลมากเลยนะครับ กับการปฏิบัติภารกิจในวันพรุ่ง
นี้ แต่จะเป็นอะไรนั้นต้องขออุบไว้ก่อน คุณผู้ชมครับ
เห็นไหมครับว่าเพราะผู้หญิงไม่ได้มีแต่ความสวยนั้นเป็น
ยังไง เธอคนนั้นต้องแกร่งทั้งร่างกายแล้วก็จิต
ต่อว่าภารกิจของสาวงามทั้ง สิบสี่ ท่านนี้จะเป็น
ยังไง พี่ใบ้นิดนึงว่า สวย เซ็กซี่ และน่ารักในเวลาเดียวกัน

คงต้องบอกว่าพวกคุณได้หอบหิ้วความฝันมาไกลถึงขนาดนี้แล้ว
พยายามเข้าไว้ แล้วก็อย่าพลาดนะ
แล้วถ้าเกิดมันมีอะไรที่มันอัดอั้นตันใจอยากจะแอบบ่นเพื่อน
อยากจะบอกรักเพื่อน อยากจะ แอบเมาส์ mentor รุ่นพี่ของเรา
แล้วเรามีนัดกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ

สนุกนะพี่แบบ เออตื่นเช้าขึ้นรถทัวร์ไป
มันเป็นอะไรที่แบบ มันอะแต่อยากแบบอยากนอนค้างมากกว่า
เราจะได้รู้แบบเฮ้ยเพื่อนๆแต่ละคนเป็นยังไง
กิจกรรมในวันนี้แบบถือว่าโอเคมากอะ
แต่ ตอนที่ออกกำลังกายนี่แบบ คือ
พี่เมจิก ให้ทำอะไรเนี่ย
โดยเฉพาะที่แบบยกแขนนี่แบบโอ๊ยนาทีเดียวก็พ

คือทุกคนก็ยืนถ่ายรูปแล้วก็พี่แอมมาชอบมากันซีนอีกแบบ
หนูนั่งอยู่ข้างหน้าอยู่กับพี่ดารักสองคนใช่ไหม
เขาก็มานั่งแล้วแบบเอาขาแบบมาฉีกใส่อย่างเงี้ย
แบบไม่ให้หนูสองคนได้ถ่ายรูปเลยหนูกับพี่น่ารักแบบ
ระวังเลกกิ้งขาดนะคะ พี่แบบเป็นห่วงอะไรเงี้ย
เอ อ เพราะว่า กิจกรรมที่เขาทำมาเมื่อวานเนี้ย
มันก็เป็นผลที่ทำให้เขามีสิทธิ์ที่จะเลือกน้องหมา

อันนี้ก็ช่วยไม่ ได้ต้อง ต้องทำดีที่สุดในทุกกิจกรรม ก็แล้วแต่ดวง

รอดูสิ่งที่แบบแต่ละคนจะมี

International สองพันสิบหก ที่ญี่ปุ่นฟรี เพียงถ่ายคลิปวิดีโอความยาวไม่เกิน สาม นาที เดินแบบชุดราตรีในแบบ
คุณ ประกอบเพลงประจำกองประกวด Miss International Thailand เพราะเธอ ส่งคลิปวิดีโอที่คุณคิดว่าเลิศที่สุดมาที่อีเมล missinter สองพันสิบหก แอท จีเมล ดอท คอม โดยทางรายการจะคัดเลือกคลิปที่ดีที่สุดจำนวน

และตัดสินหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว

บินตรงสู่ญี่ปุ่นต้องสายการบินไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์

ตอนคานมดก็กัดแล้วเป็นคนแพ้มดอะ
มันก็ขึ้นนิ้วขึ้นขึ้นตามนิ้วแล้วคือแบบ
พี่เขาจะคิดถึงหนูบ้างปะคือ
คลานลงไปมันก็เป็นโคลนเลอะๆอะแล้วมันก็ลื่นอะ

จะบอกว่ามันเล่นแรงกว่าที่เล่นอยู่มากๆ
สิ่งที่ตัวเองมีนะมันทำมันประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วมาว่าในข้อด้อยของคนอื่น
อิจฉาเหรออิจฉาของเราหรือเปล่าแบบมันไม่โอเค
หนูมั่นใจอะมั่นใจว่าตัวเองอะแข็งแรงพอ
อาจจะยังไม่ firm หนูขอแค่เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นแหละหนูสามารถ firm ได้
รอดูเลยวันประกวดหนูทำได้แน่นอน
นางงามคนอื่นๆนะจะต้องยอมแพ้ในหุ่นของหนูเลย

อยากจะถามว่านี่คือประกวดนางงามหรือว่าเอ่อเตรียมทหารคะ
โอ้โห ฝึกอย่างกับทหารอะ
ก็แบบทำเต็มที่อะอยากอยากชนะอยากได้เพื่อนกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งเดียวที่ทำให้ผ่านมาได้ณจุดๆนั้นคือบูมรู้สึกว่าแบบ
เพื่อแม่เท่านั้นค่ะ แล้วก็เพื่อครอบครัว

แต่ที่เด็ดสุดนะคือคำถามคือแบบ

ปรากฏไม่ใช่ค่ะ โค้งซ้ายกับโค้งขวา